ท่านผู้ชมครับ วันนี้อดีตภรรยาของบัวขาวนะครับ
นางสาวอัญวีพรชัยวิบูลย์หรือว่าเก๋นะครับคุณเก๋ไปกับทนายอนัญชัยชัยเดชที่มาดูแลคดีความให้ไปที่สนโชคชัยนะครับ
รวมทั้งตัวของบัวขาวนะครับก็คือนายสมบัติบัญชาเมฆด้วยนะครับ
ผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะฮะบัวขาวนักมวยไทยชื่อนักมวยไทยชื่อดังนะครับ
ทนายอนัญชัยบอกว่าหลังจากที่ทนายอนัญชัยกับคุณเก๋
ไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมายื่นฟ้องศาลเรียกร้องให้บัวขาวรับรองบุตร
ก็คือลูกสาววัยห้าขวบของบัวขาวกับคุณเก๋ให้เป็นบุตรตามกฎหมาย
แล้วให้ศาลมีคำสั่งชำระค่าเลี้ยงดูลูกสาวเป็นเงินยี่สิบห้าล้านบาทด้วยสำหรับบัวขาว
กระทั่งมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นรวมทั้งในเพจบัญชาเมฆยิมบัวขาวบัญชาเมฆ
มีการพูดถึงการเรียกร้องเงินยี่สิบห้าล้านบาท
ซึ่งเรื่องนี้ ยอมรับว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ไม่รู้ว่าแอดมินเนี่ยไปเอาข้อมูลมาจากไหน
วันต่อมาตัวทนายอนัญชัยกับคุณเก๋ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลกับสื่อมวลชนอีกครั้ง
ว่าทำไมถึงต้องมีการเรียกร้องเงินยี่สิบห้าล้านบาท
แบ่งเป็นค่าอุปการะเลี้ยงดูค่าการศึกษาต่างนานา
จนจบปริญญาตรีค่าประกันชีวิตก็พิจารณาไปตามความเหมาะสม
ซึ่งทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลด้วย
หลังจากนั้นทางเพจได้นำข้อมูลที่คุณเก๋กับทนายอนัญชัยให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องเงินค่าเรียกร้องยี่สิบห้าล้านบาทไปโพสต์ลงบนเพจ
ทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากทั้งต่อว่าด่าทอวิพากษ์วิจารณ์
ลามไปถึงตัว อดีตภรรยาของบัวขาวแล้วก็ครอบครัว
หาว่า ทนายอนัญชัยเนี่ยก็โดนไปด้วย
หาว่าเป็นสามีใหม่ของคุณเก๋เกาะกระแสสร้างชื่อเสียง
ทำให้ทัวร์ทั้งคุณอนัญชัยแล้วก็คุณเก๋เนี่ยได้รับความเสียหาย
วันนี้ก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีกับบัวขาวในนามเจ้าของเพจ
รวมทั้งพี่สาวของบัวขาวด้วยในข้อหามินประมาทนะครับ
นประมาทด้วยการโฆษณาและผิดพรบคอมพิวเตอร์
โดยจะเอาเงินค่าปรับที่ได้ทั้งหมดเนี่ยไปบริจาคให้กับเด็กกำพร้าทั้งหมดนะครับ
เพจของตัวเองด้วย ผู้หญิงคนนี้ มาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับบุตร
ให้รับรองบุตร ไม่ได้ให้ตัวเขาแต่คุณก็ไปตีความยี่สิบห้าล้าน
พอผมไปอธิบาย ว่าไอ้ยี่สิบห้าล้านนี่มันมาได้ยังไงเขาคิดกันยังไง
ซึ่งทนายส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครรู้ ผมเป็นทนายมาสามสิบห้าปี
ผมก็เลยบอกเป็นวิทยาธารเขาคิดกันยังไงเลสยังไง
ไม่พออีกด่าอีก เราไม่เคยพูดที่ไหนเลย
ว่าค่าอุปการะเลี้ยงดูเท่าไหร่ นะครับไม่พูดไม่ได้พูด
แต่ปรากฏว่ามีเพจนี้ครับ ไปโพสต์ข้อความ ว่าเราเรียก ยี่สิบห้า ล้านบาท
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณเอามาจากไหน แค่นั้นแหละครับ ทัวร์ลงเลย

มันลามไปถึงครอบครัวผมด้วย
คอมเมนต์แม้กระทั่งว่าผมเป็นผัวใหม่ของคุณเก๋
คุณเก๋อดีตภรรยาบัวขาวบอกว่ารู้สึกเสียใจที่เพจบัญชาเมฆยิมบัวขาวบัญชาเมฆ
ออกมาโพสต์เรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรทั้งที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและไม่ใช่ประเด็นที่ต้องการ
เพราะประเด็นหลักก็คือต้องการให้บัวขาวเซ็นรับรองบุตรให้ถูกต้อง
ลูกสาววัยห้าขวบของเธอกับบัวขาว
พี่สาวของบัวขาวยังออกมาพูดพาดพิงไปถึงสามีเก่าของเธอ
ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
แล้วยังช่วยเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกที่มีด้วยกันคนหนึ่งเนี่ยมาตลอด
แตกต่างจากบัวขาวที่มีลูกสาววัยห้าขวบด้วยกัน
จึงอยากให้บัวขาวเนี่ยออกมาพูดบ้างและแสดงความเป็นลูกผู้ชายออกมา
เกลียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย ไม่ได้อยู่ในความรู้สึกเกหรอก
แต่คนที่เป็นเหตุทำให้พวกเขามาด่าเรา
เราเสียใจตรงนี้มากค่ะ วันนี้เก๋มั่นใจมากว่าบัวขาว
ไม่มีศักยภาพและไม่มีคุณภาพในการเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี
และไม่สามารถที่จะเป็นพ่อของลูกที่ดีค่ะ ส่วนทางฝั่งของบัวขาวนะ
ครับท่านผู้ชมครับเราไปดูที่เพจบัญชาเมฆยิมบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะ ลงคลิปของบัวขาวกำลังปรับหน้าดิน
ทำพื้นที่เกษตรของตัวเองอยู่ค่ะนี่นะฮะ
ที่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับหลังจากที่คุณเก๋กับทนายนัญชัยไปแจ้งความ
ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ เราก็ไปที่บ้าน สองหนองตำบลเกาะแก้ว
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์บ้านของบัวขาว ที่บ้านก็ไม่เจอบัวขาวนะครับ
พี่สาวก็ไม่เจอนะครับมีรถกระบะจอดอยู่ไม่เจอใครนะฮะ
รถของบัวขาวก็ไม่เจอไปที่ค่ายมวยศูนย์เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ห่างจากบ้านบัวขาวสักสองร้อยเมตร ที่ค่ายมวย ก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะฮะ อืม
เผื่อบัวขาวหรือว่าทางผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าเพจของบัวขาวจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
ก็บอกได้นะครับค่ะจะได้ฟังทั้งสองด้าน นะคะ